เรื่องนี้เนี่ยทั้งผบชนพบตรลงมาตามกันเองเลย

แต่ว่าเรามาตามกันหน่อยเพราะว่าเมื่อเช้า
พระยาไกรได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะคะว่ามีผู้ป่วยเนี่ยเข้ารักษาตัวจากเหตุการณ์วัยรุ่นเสพ
ยาเคนมผงพอไปตรวจสอบดูก็เจอนายวิทูลผู้ทองวัยสามสิบสองปีค่ะ
อยู่ซอยพระรามสาม ยี่สิบสอง นะคะ เข้ารับการรักษาตัวตั้งแต่ค่ำวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมา
แล้วก็เสียชีวิตในช่วงเช้าวันนี้โอ้โหผู้ตายรายล่าสุดเนี่ย
ญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลไม่ได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ช่วงแรกแต่สุดท้ายเนี่ย
ชนะสูตรหาสาเหตุมาก็คือเพราะเสพเคนมผงเนี่ยค่ะ ซึ่งคนนี้เนี่ยจะไม่รวมอยู่กับกลุ่มคนที่ทั้งเจ็บสาหัสแล้วก็ช็อกเสียชีวิตเมื่อวานนี้ที่ว่าเราไล่กันหลายๆคนใช่ไหม
คือเมื่อวานเนี่ยเสียชีวิตเจ็ด แล้วก็บาดเจ็บกับสาหัสเนี่ยอีกสามเอออีกสองรวมเป็น เก้าแต่วันนี้มีผู้คนผู้ชายคนนี้เพิ่มขึ้นมาเท่ากับว่าตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตจากเคนมผงเนี่ยคือเจ็ดรายแล้วค่ะ เออครับ

ใช่ค่ะแต่สุดท้ายแล้วก็คือเสียชีวิตนะคะ
เท่ากับว่าณตอนนี้นะคะพื้นที่สอนอวัดพระยาไกรมีผู้เสียชีวิตหกรายและก็สอนอสุทธิสารอีกหนึ่งรายค่ะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุที่ซอยจันทร์สามสิบเอ็ดที่มีกลุ่มวัยรุ่นสี่คนที่มีน้องมายที่เป็น พี อาร์ เสียชีวิตแล้วก็น้องพลอย
มีป๋องเป็นเจ้าของบ้านเป็นลูกเจ้าของบ้านแล้วก็มีเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงอะนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปคุยกับพ่อแม่ของป๋อมค่ะ
เพื่อนอีกสองคนในวันเกิดเหตุที่สอนอวัดพระยากรัย
เมื่อวานก็ได้คุยกับลูกแค่สั้นเพราะลูกก็ยังอยู่ในอาการมืนเมา
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ลูกพูดเนี่ยจริงไม่จริงแค่ไหน
ทีนี้เมื่อเช้าค่ะเจ็ดโมงเช้าพ่อกับแม่น้องมายมาที่บ้าน
คือมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกสาวกลับออกไปนะคะ
ก็มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันในประเด็นที่เมื่อวานถ้าจำได้
พ่อน้องมายเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์กับเราบอกว่า
พ่อรู้แหละว่าลูกเสพยาแต่สิ่งที่พ่อสงสัยคือลูกพ่อก็เสพยามานานแล้ว
ก็น่าจะมีภูมิคุ้มกันหรืออะไรสักอย่าง
ครั้งนี้เนี่ยทำไมเสพแล้วถึงขั้นตายไม่แน่ใจว่าโดนมอมยาหรือเปล่า

เรื่องนี้แม่ทางขวาคือแม่ของป๋อมนะแม่ก็พยายามปรับความเข้าใจพูดคุยกันว่า
เอาจริงนะ ผู้ใหญ่เองไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ส่วนตัวเชื่อว่าลูกชายเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะมอมยามายกับพลอยหรอก
แล้วก็มองด้วยว่าไม่ได้มีการถูกบังคับพาตัวมาที่บ้านทั้งมายและพลอย
จริงพ่อกับแม่ก็บอกแล้วว่าเออให้กลับบ้านได้แล้ว
แต่วัยรุ่นทั้งหมดก็ไม่มีใครกลับบ้านกัน
เขารู้กันนั่นแหละกลุ่มเพื่อนเขาอะ
แล้วพ่อแม่ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ถามว่าพ่อแม่น้องมายรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องคุยกันแล้วเมื่อเช้านี่
พ่อแม่ป๋อมรู้เรื่องไหมคะไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ
แต่เด็กเด็กเขารู้กันแต่ทีนี้พ่อแม่คนนู้นคนนี้จะมาเอาผิดกับคนนู้นคนนี้
ก็ให้เขาเคลียร์กันไปตามตามกฎหมายเข้ามากันเองทั้งหมดเข้ามากันเอง
แม่ไม่รู้เรื่องแต่พอมันเกิดเรื่องมาอย่างนี้แม่ค่อยมารู้ทีหลังแม่ก็ช็อกใช่ไหม

ไล่อยู่แล้วผมมาเจอทีแรกผมไล่แล้วนั่น
ซึ่งพ่อของป๋อมก็บอกด้วยนะคะว่าจริงคือก็รู้สึกไม่สบายใจนะตั้งแต่เกิดเหตุ
เมื่อคืนนี้ตอนนอนก็นอนไม่ค่อยหลับหรอกได้ยินเสียงอะไรไม่รู้กุกกักข้างบนก็หวังว่าจะคิดไปเองใจก็อยากให้
ก็ต้องรอดูแหละว่าลูกชายจะโดนแจ้งข้อหาอะไรบ้าง
พลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะก็บอกว่าจากการรวบรวมพยานหลักฐานคดีนี้เนี่ย
เจอแล้วล่ะว่ามีการจำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่สอนอวัดพระยาไกรแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
ส่วนเอามาจากไหนแหล่งผลิตแหล่งที่มาแหล่งใหญ่มาจากไหนยังไม่แน่ชัด
แต่ตอนนี้มีเบาะแสผู้จำหน่ายให้กับผู้ตายเรียบร้อยแล้ว

ส่วนหลักฐานในคดีพิสูจน์ทราบตัวบุคคลก็สามารถทำได้เรียบร้อยแล้ว
ขอเวลาตรวจสอบก่อนละกันว่าที่ได้มาเนี่ยรายใหญ่หรือว่ารายย่อย
ด้านนางสาวพลอยนะคะเพื่อนของมายสาวพีอาร์ที่ก็มาอยู่ที่บ้านของป๋อมเหมือนกัน
แล้วก็อาการสาหัสยังอยู่ในห้องไอซียูนะคะ
เรื่องต้นยังรอผลการตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดส่วนผสมยาเสพติดอยู่
แต่ที่แน่ส่วนผสมหลักเลยก็คือเคตามีนกับยานอนหลับค่ะ

ส่วนผลการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นเสียชีวิต
ขออภัยบาดเจ็บสาหัสจากระบบหัวใจล้มเหลวนะคะ
สำหรับพลอยแต่เป็นการบาดเจ็บจากระบบหัวใจล้มเหลวที่มีสาเหตุจากการใช้ยาเสพติด
อันนี้ผลชนสูตรเบื้องต้นออกมาแบบนั้นนะคะ
ส่วนข้อมูลที่ญาติของมายติดใจสงสัยว่าเป็นการหล่อลวงมาเป็นการมอมยาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ทางตำรวจบอกว่าก็ตรวจสอบแล้วเนี่ย ไม่เห็น หลักฐานอะไรที่จะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการมอมยานะ
แต่ก็ยังไม่สามารถยืนยันชัดเจนได้เหมือนกันว่าไม่มีจริงก็เดี๋ยวจะขยายผลเรื่องนี้ให้เพื่อความสบายใจของผู้ปกครองด้วย
ส่วนเหตุผลที่กลุ่มผู้จำหน่ายเอายามาดัดแปลงมาผสมเนี่ยก็เพื่อให้มันมีฤทธิ์รุนแรงขึ้นแล้วก็ลดต้นทุนจะได้ขายได้กำไรมากขึ้นค่ะ
โดยมีการตรวจค้นโรงศรีย่านพระรามสามตามคำให้การของในป๋อมลูกชายเจ้าของบ้านด้วยนะคะ
ที่บอกว่าไปรับเคนมผงมาจากย่านพระรามสามเนี่ยเบื้องต้นไปตรวจค้นแล้วเจอหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีด้วย
แต่ขอยังไม่บอกว่าเป็นอะไร
สำหรับเคตามีนก็มีมานานแล้วนะฮะ ส่วนในเรื่องที่ว่าเคนมผงเนี่ยมันก็มีการพูดกันมาในช่วงสองเดือนหลัง นะฮะ
ช่วงพฤศจิกาธันวาที่เริ่มพูดถึงมีสองสาเหตุก็คือลดต้นทุนกับอีกอันเนี่ยให้มีฤทธิ์มากขึ้น
วันนี้ทีมข่าวเราไปงานศพของน้องมายด้วยนะคะ ที่วัดลาดบัวขาวย่านเจริญกรุง แปดสิบเอ็ด ไปคุยกับคุณแม่น้องมายค่ะ
แม่ก็บอกนะคะบอกคุณระวีการบอกว่าเมื่อเช้าก็ไปเชิญวิญญาณลูกสาวที่บ้านของป๋อมหลังเกิดเหตุนั่นแหละ
ก็ได้คุยกับพ่อแม่ของป๋อมด้วยพ่อแม่ก็ออกมาเปิดประตูให้แล้วก็กล่าวขอโทษครอบครัวที่ต้องสูญเสียลูกสาวไปแบบนี้
แม่เองก็ไม่ติดใจนะไม่ถือโทษโกรธเคืองผู้ใหญ่หรอกเพราะรู้ว่าผู้ใหญ่นะไม่รู้เรื่อง
ก็เป็นที่ตัวเด็กนั่นแหละในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วแม่ก็ต้องยอมรับความจริง
มายถูกล่อลวงมาวางยาหรือมอมยาหรือเปล่าเพราะว่า บ้านหลังนั้นอยู่กันหลายคนใช่ไหม
ผู้ชายสามคนไม่เป็นอะไรเลย

ก็อาการสาหัสถึงขั้นเข้าไอซียู
มีเพื่อนของมายมาเล่าด้วยว่ามายถูกเปลี่ยนชุด

ตอนนี้ทุกคนได้แต่หวังว่าขอให้พลอยฟื้นอาการดีขึ้นโดยเร็ว
เพื่อจะได้ตื่นมาเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น
เขาอยากให้ตรวจเพราะว่าเขาเจอถุงยางอนามัยตกอยู่แถวนั้น

แต่ว่าไอ้พวกนี้มันก็เห็นในคลิปเสียงที่เขาปล่อยไป
เราก็ไม่รู้ว่าคลิปใครอะไรยังไง

คนที่ตรวจก็คือแพทย์ไหมที่จะรู้ว่าใหม่หรือเก่า
เพื่อนเขาอะนะบอกกับตำรวจว่ามายไม่ได้ใส่ชุดนี้มา
มีการเปลี่ยนชุดและมันก็ยอมรับว่ามันเปลี่ยนชุดให้ใหม่
แล้วทำไมแพทย์หรือตำรวจเนี่ยตำรวจไม่ส่งสำนวนไปให้แพทย์ตรวจภายใน
เราหรือเปล่า มันต้องตรวจแล้วไหมแต่งงใบมา
ไม่ได้ตรวจ มันทำไมไม่ตรวจอะ
งงมากเลยต้องให้พ่อแม่ไปบอกเหรอ
เนี่ยค่ะสิ่งที่แม่คาใจนะ มันก็จะเป็นเรื่องของคดีซ้อนคดีขึ้นมาได้ถ้าเกิดว่าเขายังคาใจตรงนี้อยู่นะ
แม่ของมายเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมายก็มีพฤติกรรมแปลกๆคือหลังปีใหม่อยู่ๆก็ทักมาขอรูปบอกว่าแม่ขอรูปคู่ที่ถ่ายด้วยกันหน่อยอยากจะเก็บเอาไว้
แม่ก็บอกว่าเออไม่มีไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันเลยลูกแถมวันที่เจ้าหน้าที่แจ้งเหตุให้ไปดูศพลูกสาวที่บ้านหลังเกิดเหตุ
หลานคนกลางอะค่ะก็คือลูกสาวคนกลางของมายบอกว่าเห็นแม่มายยืนอยู่ที่หน้าบ้านที่เกิดเหตุแล้วก็เห็นแม่มายตามลูกมาที่วัดด้วย
บอกมายเองแล้วบอกแม่หนูหนาวหนูขอโทษหนูขอโทษ
ที่เธอเชื่อว่าคือมายจริงเป็นเพราะว่าเขาพูดประโยคนี้
รักนะจุ๊บเป็นบทสนทนาที่มายพูดกับแม่เป็นประจำ
แม่ก็เลยเชื่อว่ามายคงมาหาแม่แล้วมาบอกลาแม่
เรียกเรียกเราเรียกแม่ไปแม่ มานี่ขอกอดหน่อยหนูหนาว
กอดแม่จนแม่หายใจไม่ออกแล้วก็บอกว่าขอโทษ หนูขอโทษหนูขอโทษ
หนูขอโทษบอกใครเนี่ยมาเองหนูขอโทษ หนูขอโทษว่าอย่างงี้
หนูหนาวมากเลยแม่หนูผิดไปแล้วหนูขอโทษว่าอย่างนี้
แล้วคราวนี้เสียงก็เปลี่ยนเสียงเป็นเสียงมาย และเขาพูดคำนี้ออกมา
ที่เราเชื่อ แม่หนูรักแม่นั้นรักนะจุ๊บจุ๊บ เขารักนะจุ๊บจุ๊บ
มันไม่มีใครรู้ ไม่มีคำนี้ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้แม้แต่พ่อยังไม่รู้เลย
พ่อรักนะจุ๊บจุ๊บแล้วก็กอดเขาแน่นเลยบอกว่า ไม่ ไม่ไม่แล้วทำไมไม่อะ
ถึงทิ้งแม่ไปทำไมมายถึงไม่เชื่อแม่แม่บอกอย่าไว้ใจคน
คนเราสมัยนี้มันไว้ใจยากมันเชื่อใจยากยิ่งคนที่พูดจาดีมาเป็นคนชอบคนพูดจาดี
เออมันยิ่งไว้ใจไม่ได้ไม่พูดใครพูดดีกับไม่ไม่ก็ไป
เออเขางี้นะช่วยเหลือไม่ก็ช่วยเขา
ได้ยินคำนี้อีกแล้วอะ ต่อไปนี้แม่ไม่ได้ยินคำนี้อีกแล้ว อืม
อยากได้ยินคำนี้อีก แม่คงไม่ได้ยินแล้วอะ
เขาพูดกับแม่ประจำเลย แม่จะเป็นคนตื้อให้เขาพูดจนเขารำคาญอะ
จากเขาอารมณ์ดีเขาก็จะพูดเองคือเราเราจะได้ยินไง
ต่อไปนี้แม่ก็ไม่ได้ยินคำนี้แล้ว ตอนเข้าไปนั่งฟังพระก็เหมือนกัน
แล้วก็ได้กลิ่นน้ำอบคือเรายังบอกแม่เขาว่าเธอมายไม่ไปไหนนะ
อยู่ใกล้ใกล้เรานี่แหละเราก็พูดแค่เนี้ยแล้วแล้ว
อันสุดท้ายคือที่รู้คือว่าเรียกแม่เขามาว่าเธอมานี่
แล้วก็เราอยากกอดเธออย่างเงี้ยพอเรียกแม่เขาพอกอด
พอกอดปุ๊บเราก็ไม่รู้ว่าเราพูดอะไรออกไปแต่เรารู้ว่าเราคุยอะไรกับเขา
แต่เราไม่รู้ว่าคำนั้นคืออะไรพอพอน้องมายไม่ได้นั่นแล้ว
เราก็จะมีความรู้สึกว่าเราเหนื่อย เราเหนื่อย
แล้วความเย็นนั้นมันจะหายไป อ่าคือ น้องน้องที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
ผมว่าต้องฟังที่คุณแม่น้องมายบอกมากนะครับ
คืออย่าไปไว้ใจใครง่ายง่ายนะฮะ อืม
นี้สมัยนี้เนี่ยแม่บอกแม่เสียใจเหลือเกินนะครับ
ก็ คือผมว่าสิ่งสำคัญก็คือผู้ที่เขาบาดเจ็บอยู่เนี่ย
ถ้าเขาสามารถที่จะพ้นขีดอันตรายแล้วให้ข้อมูลกับตำรวจได้เนี่ย
โดยเฉพาะเพื่อนของน้องมายเนี่ยที่เจ็บอยู่คนหนึ่งเนี่ย ค่ะ
มันก็จะชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในคืนวันนั้น
ก่อนที่น้องจะเสียชีวิตแล้วเพื่อนจะสาหัส มันจะมีเรื่องราวอย่างอื่นเคลือบแฝงอยู่
อย่างที่แม่น้องมายเนี่ยบอกหรือเปล่านะครับแล้วจะได้ให้ข้อมูลเรื่องของ
ไอ้ยาเสพติดตัวเนี้ยยาเคนมผงเอามาจากไหนแบบไหนมันแพร่ระบาดยังไงเนี่ย
จะได้ไล่กวาดล้างกันให้หมดด้วยตอนนี้ตำรวจก็ไล่จับอยู่นะครับ
ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวดูล่าสุดก่อนเลยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดทางคดีต่างเนี่ยเราจะแยกไปให้เรื่อยนะฮะ
แต่นี่คือล่าสุดช่วงเย็นเย็นวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจะถึงค่ำเนี่ยฮะ
นี่คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
วันนี้พบตรไปที่สอนอวัดพระยาไกรนะครับเจ้าของท้องที่ที่เกิดเหตุ
มีผู้ที่เสพยาเสพติดเคนมผงแล้วก็เจ็บตายไปหลายคน
วันนี้ผบตรไปเพราะต้องการไปสอบสวนผู้ต้องหาที่จับได้ด้วยตัวเอง
ตอนนี้ตำรวจไล่จับมาได้สี่คนนะครับเป็นผู้ค้ายาเสพติดนะฮะ
ผู้ค้าเคนมผงนะมีทั้งรายย่อยนะครับ
มีทั้งกลุ่มแบบกลางๆนะแล้วก็ผู้ค้ารายใหญ่เนี่ย
ก็มีนะครับแต่เป็นผู้ประสานงานให้กับพวกแก๊งค้ารายใหญ่
ค่ะแม่มีทั้งลายย่อยลายกลางลายใหญ่เลยนะ
เต็มไปหมดเลย โอ้โหท่านผู้ชมครับคือทั้งสี่คนเนี่ยศาลอนุมัติ
หมายจับนะครับตำรวจก็ควบคุมตัวได้นะครับ
เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเสียชีวิตของหญิงสาวในซอยจันทร์สามสิบเอ็ดด้วยนะครับ
ผู้ที่ถูกออกหมายจับทั้งสี่คนนะฮะ มีนายวิรัตกาเผือกหรือว่าในป๋องอายุยี่สิบหกปี
นี่เป็นผู้ค้ารายย่อย นายวัชระเชียงฉินหรือในโบ้อายุยี่สิบสองปี
นี่เป็นรายย่อยเหมือนกันนะในโจอายุสิบแปดปีนะฮะ โอ้
นี่รายกลาง เออรายย่อยเราเคยได้ยินรายใหญ่นี่ เยาวชนนะ
มีรายกลาง มีรายกลางด้วยนะอ่า เคยได้ยินรายกลางเหมือนกัน
แล้วก็มีนายนพเก้าอบถมนะครับหรือว่านายตูมตามนะฮะ
นายนพก้าวอายุยี่สิบหกปีนี่เป็นรายกลางและเป็นผู้ประสานงานให้กับแก๊งค้ารายใหญ่
นี่ เดี๋ยวต้องขยายผลต่อสี่คนนี้นะครับถูกแจ้งข้อหา
ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
และร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ประเภทสอง ก็คือเคตามีน
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
หลังจากสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสี่คนก็ถือว่าทั้งหมดให้การเป็นประโยชน์
ซึ่งจะนำไปสู่การขยายผลถึงผู้ค้ารายใหญ่ เบื้องต้นพบว่าพฤติกรรมเนี่ยนะครับ
ในการส่งยาเสพติด จะส่งหน้าร้านสะดวกซื้อนะฮะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้นัดเจอกันเป็นแหล่งที่ชัดเจน ส่วนผู้เสียชีวิตจากการเสพเคนมผงล่าสุดเนี่ย
มีอยู่เจ็ดคนนะครับ ตรวจพบเคตามีนในร่างกายทั้งหมดทั้งเจ็ดคนนะฮะ
ที่เสียชีวิตนะครับ ค่ะ
เฉพาะเคสที่จับเนี่ยเฉพาะเคสที่จับเนี่ย ก็น่าเชื่อว่าเอ่อ
มีการ ซื้อแยก ซื้อแยกของ
นะครับซื้อแยกของซื้อแยกของหมายถึงว่าอาจจะเอามาผสมเอง นะ
แต่เคสอื่นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องดูเป็นเรื่องเรื่องไปจากเอ่อ
การวิเคราะห์ของแพทย์เบื้องต้น นะครับเราพบสารเคตามีน ในทุกศพ
ฝากไปยังเยาวชนของชาตินะครับยาเสพติดเนี่ย น้องๆนะครับ
ต้องระมัดระวังมันอันตรายทุกตัวเราไม่รู้หรอกว่าที่เขาเอามาขายเรา
ผสมอะไรมาบ้างนะครับแล้วเป็นอย่างนี้เสียชีวิต
เพราะฉะนั้นขอให้หยุดนะใครทำอยู่หยุดได้แล้วจะเชื่อมไม่เชื่อม
เราทำทุกคดีถ้าพบความเชื่อมโยงก็มันจะทำให้การทำงานก็ง่ายขึ้น
แต่ตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าเราจะแยกทำทุกคดี
เวลานัดกันส่งของเนี่ยเขานัดกันหน้าเซเว่นนะ
มันก็คงตรงไหนก็ได้หมดอะ
ทีนี้เมื่อคืนนี้นะคะถ้าจำกันได้ค่ะ
ปรับปรามยาเสพติดนะคะเขามีการจับตัวเอเย่น

ชื่อนางสาวสิริการเชื้อเขตกรรมหรือนางสาวนุ่นอายุยี่สิบสามปีนะคะ
ได้ของกลางเป็นเคตามีน เจ็ดจุดสามห้า กรัม
จับได้ที่ชุมชนจิตภาวันหนึ่งแยกสี่เขตสายไหมค่ะ

มีพฤติการลักลอบจำหน่ายเคนมผง
ไปเจอยืนอยู่หน้าบ้านเลยแสดงตัวเข้าตรวจค้นนะคะ
เจอเนี่ยสามถุงอยู่กับตัว
แล้วก็สารภาพด้วยว่ายังมีซ่อนอยู่ในห้องนอน
ก็ไปเจอเคตามีนอีกสามถุง ก็ยึดไว้เป็นหลักฐานโอ้โห
สารภาพบอกว่ารับมาจากเพื่อนชายย่านลำลูกกาคลองสอง
ราคากรัมละสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
ขายให้ลูกค้าย่านสายไหมกรัมละหกร้อยบาทนะคะ
ตำรวจสอนอสายไหมวันนี้นำตัวนางสาวสิริการคนนี้ออกจากห้องคุมขังมาสอบปากคำนานกว่าสองชั่วโมง
แล้วก็คุมตัวไปที่ห้องควบคุมตามเดิม
เมืองต้นแจ้งข้อหามีวัตถุออกฤทธิต่อจิตประสาท
ซึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทสองก็คือเคตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายนะคะ
จะส่งฝากขังศาลจังหวัดมีนบุรีวันพรุ่งนี้แล้วจะสืบสวนขยายผลด้วยว่าเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของวัยรุ่นในท้องที่สน.พระยาไกรหรือเปล่า

เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูลงพื้นที่ที่ชุมชนจิตภาวันหนึ่งเลย จุดที่จับกุมนางสาวสิริการได้นะคะ อ่า
ที่บ้านหลังนั้นเนี่ยลักษณะเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นในบ้านมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่สี่คัน
ทีมข่าวเราก็พยายามจะพูดคุยกับคนในบ้านว่าเออรู้จักไหมยังไงมันเกิดอะไรขึ้น

เราได้เจอกับนายนิรันดร์เกแง้วประธานชุมชนตลาดวัดเกาะก็บอกว่า
บ้านหลังเนี้ยที่ตำรวจบุกมาจับผู้หญิงเนี่ยมันเป็นบ้านเช่าเท่าที่เห็นนะเห็นเขาอยู่ด้วยกันสี่คน
ผู้ชายสองคนเป็นพี่น้องกันแล้วก็มีผู้หญิงสองคนคือจริงจริงคืออยู่กันสามพี่น้องก่อน ครับ

เป็นผู้ชายสองแล้วก็เป็นผู้หญิงหนึ่งส่วนคนที่ถูกจับเนี่ยเป็นแฟนของหนึ่งในผู้ชายในบ้าน อ๋อ

ซึ่งนางสาวสิริการก็ไม่ค่อยจะอยู่บ้านหรอกไปไปมาก็เลยไม่ค่อยได้เห็นว่าพฤติกรรมปกติเขาเป็นยังไงบ้าง

แต่ขอยืนยันตรงนี้นะว่าชุมชนวัดเกาะไม่ใช่จุดพักยาเสพติดอย่างที่หลายคนเข้าใจ
แต่ไม่ปฏิเสธว่ามีคนติดยาเสพติดอยู่ที่นี่
ตัวเขาเองในฐานะประธานชุมชนก็พยายามที่จะช่วยเหลือแล้ว
ส่งข้อมูลให้ตำรวจส่งให้ฝ่ายปกครองเป็นประจำเพื่อจะได้ให้เข้ามาดำเนินการจับกลุ่ม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เรื่องการค้ายาเสพติดเรื่องเคนมผงที่มันระบาดอยู่ตอนนี้เนี่ย
ไม่มีใครทำคนเดียวได้หรอกต้องมีเครือข่ายส่งต่อยาไปที่อื่นแน่
นางสาวสิริการก็น่าจะเป็นแค่เอเย่นตัวเล็กที่รับเคนมผงมาแล้วส่งต่อเท่านั้น
อยากให้ตำรวจขยายผลจับกุมให้ได้ทุกคนเลย
เด็กพื้นที่ไหมเป็นคนที่อื่นมาเช่าบ้าน
ในส่วนหมู่บ้านจิตภาวัน มาเช่าบ้านในพื้นที่
แล้วก็เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาจัดจำหน่ายให้เด็กในรูปแบบวิธีการใด
ไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้อย่างประธานหมู่บ้านเองอะไรเอง
ประชาชนรอบข้างเนี่ยอาจจะรู้ แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปวุ่นวาย
เพราะกลุ่มเด็กพวกนี้มันจะมีวิธีการซื้อการแลกเปลี่ยนสินค้ากัน
โดยที่เราไม่สามารถที่จะแบบเห็นได้ชัดเจนอะไรอย่างนี้
ผมว่ามันไม่ใช่แหล่งพักยาแต่ว่าเด็กที่เสพยาเนี่ยอาจจะมีเยอะ
ในพื้นที่เนี่ยถ้าถ้าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยเด็กติดยาเยอะ
ทีนี้ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะพื้นที่เขตสายไหม
มีเหตุการณ์คนยกพวกตีกันในซอยพหลโยธิน คนที่ถ่ายคลิปบอกว่าเนี่ยเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากที่ยกพวกตีกันคืนวันที่ สิบเอ็ด มกราคม มันเสพเคนมผงแล้วมันก็หลอนยา
เดินออกมาเจอใครผิดหูผิดตาต่อยตีกันไปหมด โอ้โห
เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะเป็นชุมชนริมคลองค่ะ
ถามชาวบ้านในพื้นที่แล้วเขาบอกว่าเอ้ยไม่ใช่
บอกก่อนไม่ใช่ไม่ใช่เสพเคนมผงแล้วมาหลอนตีกัน
ไม่ใช่ไอ้กลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มคู่อริกัน
มันไม่ถูกกันมานานแล้วแล้วล่าสุดชนวนเหตุ
มันไปโพสต์ท้าทายด่ากันในเฟซบุ๊ก อันนี้ตีกันทั่วไป
ตีกันทั่วไปมันก็เลยนัดมาต่อยกันไม่ได้เกี่ยวกับเคนมผง
คือตัวของเขาเนี่ย เหมือนมีเรื่องกันมาก่อนหรือว่ายังไง
น่าจะใช่อะ มันโพสต์ด่าไปโพสต์
ด่ามาไงเพราะโทรศัพท์อะ โทรไปโทรมาก็ ด่า อืมวัยรุ่น แค่โพสต์มันเขาไม่ได้ด่านะแต่
โพสต์เจอกันอะไรแล้วเราก็ไม่รู้
เป็นเพื่อนกันนั่นน่ะ

ซอยเดียวกันนี่แหละ
แล้วหลังจากเกิดเหตุคือทั้งสองคนคือก็หายไปเลยไม่อยู่บ้านเลยสักคน

ลุงที่เขาบอกว่าเมาเคนมผงแล้วตีกันนี่จริงไหม?

เรื่องนี้ผู้กำกับสนสายไหมก็บอกนะคะว่า

ปรากฏว่าเป็นคู่อริกันจริง
ไม่ได้สืบเนื่องมาจากเสพเคนมผง
อันนี้คือมีเรื่องกันในเฟซบุ๊กแล้วก็นัดตีกันค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ตรวจสอบให้แล้วนะครับ
บอกนะฮะว่าผู้ที่เสียชีวิตทั้งเจ็ดศพ
จากกรณีนี้เนี่ยพบยาเคในร่างกายทั้งหมด
ใช่ค่ะ แต่มันก็ต้องไปดูของกลางในที่เกิดเหตุ
ว่าเออยาเคเหล่านั้นเนี่ยมันจะผสมอย่างอื่นด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับ
พลตมตรีธนิตจิรนันทวัฒน์นายแพทย์หัวหน้ากลุ่มงาน
พยาธิวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับนี่ฮะวันนี้ท่านเปิดเผยผลการตรวจพิสูจน์ของกลาง
จากที่เกิดเหตุผู้ที่เสียชีวิตจากการช็อกยาเสพติดนะฮะ
ที่สอนอวัดพระยาไกรเนี่ยบอกว่ามีของกลางถูกส่งมาตรวจพิสูจน์
สองชิ้นด้วยกัน วัตถุพยานชิ้นแรกพบสารเสพติดสองตัวคือเคตามีน
และไดอาซีแพมซึ่งเป็นกลุ่มยานอนหลับ วัตถุพยานชิ้นที่สองตรวจพบสามชนิด
คือเคตามีนเฮโรอีนและยาอี นั่นหมายความว่าไอ้สูตรยาเสพติด โอ้โห
แบบเคนมผงหรือจะเคอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย ไม่มีสูตรตายตัวนะฮะ
ค่ะก็คือผสมอะไรได้ก็ผสมไปอย่างเงี้เหรอคะ ขึ้นอยู่กับผู้ผลิต
ว่าจะเอาส่วนผสมเนี่ยมารวมกันอย่างไรเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพตามความต้องการ
โดยทั้งสองสูตรที่มาจากวัตถุพยานสองชิ้น ไม่พบส่วนผสมของยาไอซ์
ก็เลยเชื่อว่าแหล่งที่มาของสารเนี่ยมันคงมาจากคนละแหล่งกัน อืม
ก็ผู้ค้าผู้ขายคนละเจ้านั่นแหละนะแต่มันก็เอายาเคไปผสมปนเปกับยาเสพติดเนี่ยฮะ
อันนี้ นี่คือหลักฐานที่ได้จากที่เกิดเหตุในจุดต่างๆที่มีผู้ที่สาหัสแล้วก็
น็อกจนเสียชีวิตจากการเสพยาเสพติดตั้งหลายที่ เห็นไหมอาเคอะ ค่ะ
ยาเคมีแน่นอน แต่ว่ามีเคอยู่ในทุกทุกอัน
ใช่ไหม ถูกต้องนะครับ แต่จะเอาอะไรมาเติมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
ตัวสารที่มีความรุนแรงมากที่สุดนะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแน่นอนว่ามันคือเฮโรอีนนะ
มีวัตถุพยานอย่างหนึ่งที่ผสมเฮโรอีนด้วยใช่ไหม

เพราะฉะนั้นสิ่งที่พบเนี่ยที่แรงที่สุดคือเฮโรอีนนะครับ
หากใครได้รับเกินขนาดแน่นอนว่าถึงตายแน่
หรือว่าเป็นยาที่รบกวนการทำงานของหัวใจ
ส่วนยานอนหลับเนี่ยคือฤทธิ์เบาที่สุด

ยกเว้นคุณจะกินเข้าไปมาก

ซึ่งยานอนหลับเนี่ยมันเจอในวัตถุพยานชิ้นแรก

ทำให้เกิดอันตรายรุนแรงจนถึงแก่ชีวิตนะครับ
เนื่องจากมันถูกใช้รวมกับยาชนิดอื่น
ทำให้เกิดพิษสะสมเพิ่มเติม
ส่งเสริมความแรงของพิษต่อร่างกาย
และต่ออวัยวะอย่างรุนแรงและเฉียบพลันด้วย

บางครั้งก็เป็นการกดผลข้างเคียงของยาตัวอื่น

เราไม่รู้สึกถึงผลข้างเคียงของยาตัวอื่นหรอก
มันอาจจะรู้สึกเหมือนกับยาเค
คือพอดูส่วนผสมแล้วเนี่ย

ตัวหนึ่งกดประสาทอีกตัวหนึ่งกระตุ้นประสาท
อีกตัวนึงหลอนประสาทอย่างนี้

แต่ความจริงคุณได้รับยาเสพติดชนิดต่างจนเกินขนาดไปแล้ว
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันก็เสียชีวิตอย่างเฉียบพลัน

ถ้าฟังจากที่คุณหมอบอกนะครับ
มีฤทธิกฎประสาทลดการเจ็บปวด
ทำให้รับรู้แสงสีเสียงผิดปกติ

ถ้ามากเกินไปเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้

เขาบอกว่ากินแล้วมันจะเมาเหมือนเมาเหล้า

หากมีส่วนผสมอ่านนิยาเคนะ

ยาอีนี่มีฤทธิ์ต่อระบบของหัวใจนะครับ
แล้วมันรุนแรงไปถึงขั้นเสียชีวิตได้แน่นอน

เนื่องจากมันจะทำให้ลักษณะเหมือนกับหาง่ายขึ้นหาง่ายขึ้นทำให้
ตัวยาเนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมมากขึ้นก็เลยเอามาผสมใส่ซะหน่อยอะไรประมาณอย่างนี้ฮะ แต่ก็อย่างที่ ค่ะ
ทาง โรงพยาบาลตำรวจท่านบอกฮะ

แล้วสุดท้ายผลออกมาก็คือตายเหมือนกันหมดเลยนะคะ
ซึ่งชีวิตของคุณเนี่ยที่ไปเสพยาเสพติด

มันจะเอายาเสพติดอะไรมาผสมให้เรา
ล่าสุดสอนอวัดพระยาไกรนะครับ

ผู้เสียชีวิตคนที่เจ็ด

โรงพยาบาลตำรวจพิสูจน์ชนะสูตรแล้วนะครับ
เดี๋ยวคาดว่าผลจะออกมาเร็วๆนี้ครับ เมื่อใช้ยาที่ออกฤทธิ์เหล่านี้ร่วมๆกัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นยาที่ออกฤทธิ์กดประสาท ซึ่งก็จะกดการหายใจด้วย เพราะฉะนั้น
ทำให้มีความเสี่ยงนะฮะต่อการหายใจเนี่ยที่แผ่วลงน้อยลง

เส้นยาอีเนี่ยฮะก็อาจยาอียาไอก็อาจจะมีผลต่อหัวใจด้วย

ต่อเนื่องกันทำให้มีปัญหาหัวใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุการตายส่วนใหญ่ก็จะมีกระทบต่อการหายใจและหัวใจเป็นหลัก
อย่างเช่นคนใช้ยายาเสพติดประเภทนานก็จะดื้อยาประเภทนั้น
บางคนใช้ยานอนหลับบ่อยก็จะต้องใช้ยาปริมานอนหลับ
กระตุ้นให้เกิดการหลับเนี่ยในปริมาณที่สูงขึ้น
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยต้องการฤทธิ์หลาย ๆ อย่างมาร่วมกัน
แล้วยานอนหลับเนี่ยหาได้ไม่ยากแล้วก็ความรุนแรงของโทษเนี่ยน้อยกว่า
ก็เลยเอามาบวกกัน
โอ้โหฟังแล้วน่ากลัวเหลือเกินนะฮะ
ใครที่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดอยู่อย่าไปยุ่งกับมันเลยครับท่านผู้ชมครับ
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ได้สั่งการให้ตำรวจปราบรามยาเสพติด
เร่งสอบสวนขยายผลหาเส้นทางการแพร่ระบาด

เฉพาะเคนมผงที่เข้ามาในเขตกรุงเทพ
แล้วก็สั่งให้ทุกหน่วยงานเร่งหาข่าวเชิงลึก
สกัดกั้นแหล่งขายส่วนผสมของยาเสพติดชนิดนี้
ที่อาจจะซื้อขายกันได้ทั่วไปอยู่ในเวลานี้
เรื่องต้นพบว่าเคนมผงเป็นยาเสพติดสูตรใหม่
ไหลทะลักมาจากทางภาคเหนือนะครับ
มีจุดพักยาอยู่ในพื้นที่จังหวัดหนึ่งในภาคกลางติดกับกรุงเทพ
เมื่อวานปปศท่านก็ให้ข้อมูลกับเรา ว่าแถวปทุมธานีก็มีนะฮะ
จากนั้นนะครับนักค้ายาเนี่ยจะรับมาจำหน่ายเอามาขายต่อในเขตกรุงเทพ
ตามพื้นที่จุดต่างซึ่งจุดสีแดงพื้นที่ยาเสพติดในกรุงเทพเนี่ย
ก็อย่างเช่นเขตสายไหมนะเจ้าหน้าที่เขาเฝ้าระวังจับตาอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ
ทั้งหกศพรวมทั้งหกที่เจ็ดเพิ่งส่งไปชนะสูตรนะครับ
พบว่ามีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
แล้วก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันก็ได้เดี๋ยวต้องไปขยายผลต่อนะฮะ
โดยเฉพาะแหล่งการรับยาต่างนะครับ
แต่ว่าสองตัวอย่างที่ส่งไปตรวจพิสูจน์ก็พบแล้วว่ามันผสมคนละอย่าง
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมยังจำได้ใช่ไหมคะว่าตอนที่เรานำเสนอช่วงแรกเลยเรื่องเคนมผงที่มีผู้ชายคนหนึ่งอะ นะฮะ
คลุ้มคลั่งยาเคนมผงนี่แหละแล้วอารวาส ครับ อารวาสทำลายข้าวของในบ้าน
ตั้งแต่วันเสาร์ใช่ไหม ใช่ กลับมาเป็นปกติแล้วนะ
ที่แม่เห็นแล้วแม่ร้องไห้หนักมากที่บอกว่านี่ไม่ใช่ลูกแม่เลย
นี่วันนี้ลูกแม่กลับมาเป็นปกติแล้วนะคะหลังจากถูกส่งตัวไปบำบัดที่โรงพยาบาลธัญรักษ์ปทุมธานี
ช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมาค่ะเราก็ได้คุยกับเขานะ
ไปพร้อมกับนายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ช่วยสอสอเขตสายไหมค่ะ
ก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมเขากับภรรยาเขาเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้
ที่เสพเคนมผงเนี่ยมันมีสาเหตุครับ
เมื่อกี้ฤทธิ์ของยามันคือยังไงนะคะชาชาเพลินลดอาการเจ็บปวดใช่ไหม
เคลิ้มไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรอย่างนี้
จะไปสักลายเพิ่มที่ตัว วันนี้ก็เต็มตัวแล้วนะ

ก็เลยอยากให้มันแบบชาเพลินเคลิ้ม

แต่เขาบอกว่าวันนั้นที่ทำลายข้าวของเนี่ย
เขาบอกว่าเขารู้สึกหงุดหงิด
แล้วลงมือไปโดยที่ไม่ได้สติเลย

ที่ว่าเมื่อกี้ไป ที่โดนจับที่บ้านนั่นแหละ

หรือต้องทำลายข้าวของเป็นเพราะอะไร
โมโหด้วยพี่ทะเลาะแฟนด้วยตอนนั้น
ก็เลยพังแม่งหมดเลย แล้วถ้าตัวทะเลาะกับแฟนด้วยผมเลยพังเลย แบบว่าคุมสติไม่ค่อยอยู่อะพี่ แล้วทำไมครั้งนี้ถึงมาเสพยาตัวนี้ได้?
ลองดูพี่ตอนตอนแรกตอนแรกผมเคยเคยเคยดมเคแต่
เป็นเป็นเคเก็บพี่ ดมเสร็จมาก็นอนปกติ
ว่าเขามามาเป็นเกล็ดเลยแล้วก็บดเอาบดให้มันเป็น
ซื้อมาจากใคร ซื้อมาจากเด็กสายไหม น้องเขาซื้อมาให้ สายไหม
ทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งนะคะอันนี้ก็เขาอยากจะขอชี้แจงหน่อย
โพสต์ภาพภาพหน้าผู้ชายคนหนึ่งเลย
แล้วก็เขียนชื่อย่อบอกว่าในต่อที่พักอาศัยอยู่ย่านชานเมืองนี่แหละ
คือผู้ผลิตและคิดค้นสูตรยาเคนมผง
ที่ทำให้คนตายกันเยอะมากในขณะนี้
โอ้โหเมื่อเย็นนี้ผู้ชายคนในภาพนี้มาเลยค่ะ

เขาบอกเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

จริงแล้วต้นทางโพสต์แรกที่แชร์เนี่ย
มาจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งที่เป็นคู่อริ
ที่มีปัญหาส่วนตัวกับเขาก่อนหน้านี้
ซึ่งคู่อริรายนี้เนี่ยเขาอยู่แถวย่านท่าพระจันทร์
ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะแต่ก็เหมือนกับ
ไม่รู้ว่าไม่ไปถูกกันในโลกโซเชียลยังไงอะ
มีการโทรมาก่อกวนแล้วก็ท้าดวงกันส่วนตัวก่อนหน้านี้ด้วย
เขาเลยขอออกมาชี้แจงและยืนยันว่า

แล้วก็กลัวว่าญาติผู้เสียชีวิตจะเข้าใจว่า
เขาคือคนที่ผลิตคิดค้นทำให้ลูกหลานเขาตาย ครับ
ทัวร์มาลงบ้านผมมาด่าพ่อแม่ผมมาด่าน้องผม
และสองตำรวจจะเข้าห้องผมทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องพี่
ถ้าผมทำเนี่ยแล้วแบบว่าเป็นผู้ผลิตเนี่ยผมคงไม่เดินมาเข้าสอนอหรอกพี่คือผมไม่ได้ผลิตไม่ได้อะไรเลยพี่ มาบอกผมผลิตยาเนี่ยโหแล้วก็มันลง
เพจว่าผมเป็นแบบอย่างนู้นอย่างนี้ ประวัติผมอะตัวเองอะประวัติผมก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วแต่คือผมมาแก้แค่เรื่องนี้คือเรื่องเดียว
คนที่ทำอย่างนี้ได้นะพี่โจทย์ทั้งนั้นเลยพี่
แรงนะฮะ ก็เดี๋ยวนี้คือไม่ใช่แค่ติดนะคะ